เขามาปลูกบ็อกโครี่ขายสร้างรายได้อย่างดี
โอ้โห ปลูกบล็อกโครี่ในเมืองไทย

สุดยอดไปเลยค่ะคุณ
ไปดูบรรยากาศสวนผักของชาวบ้านกันเนอะ
นี่ค่ะเห็นไหมปลูกเอาไว้เป็นแบบขั้นบันไดด้วยนะ
อยู่บริเวณริมแม่น้ำโขงนะคะ
หมู่บ้านพันลำหมู่สองตะบนวิสิตอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาล
ผักต่างเนี่ยพอช่วงอากาศหนาวเย็นเนี่ยมันโตเร็วนะ
โดยเฉพาะบ็อกโครี่
็อกเคอรี่เนี่ยมีขนาดใหญ่กว่ากำมืออีกนะ
เขาบอกที่นี่แล้วอวบใหญ่มากแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดมาก
โดยเฉพาะกลุ่มคนที่รักสุขภาพเขาชอบทานกั่ นอยู่แล้วนี

คุณสุกัญญาคำชมพูเนี่ยนะคะเล่าให้ฟังบอกว่า
หลังจากปลูกผักบ็อกเคอรี่มาสามเดือน
ตอนนี้ให้ผลผลิตแล้วนะคะ
ลูกค้าหรือกลุ่มคนที่รักสุขภาพเขาสั่งซื้อกันเป็นจำนวนมากเลยคุณ
ตัดส่งขายอยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท
ราคาดีรายได้ดีเฉลี่ยวันหนึ่งรายได้ไม่ต่ำกว่า สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเลย
บางคนนะเขาขอซื้อสดเข้ามาซื้อสดที่แปลงผักเลย
เพราะว่านอกจากคุณได้เข้ามาซื้อของที่สดแล้ว
คุณได้มาถ่ายรูปมาเช็คอินท่ามกลางแปลงผักที่มันกำลังสวยงาม
คือตอนนี้มันเขียวขจีมันสวยมากนะคะ
แล้วก็ชมบรรยากาศสองฝั่งไทยลาวที่มีภูเขาสวยด้วยจริง

ดูดิ ดูวิวโอ้ยดูดิ
มันเป็นบอคเคอรี่ที่ดูน่ากินมาก

คุณสามารถสั่งซื้อผักปลอดสารพิษของชาวบ้าน
หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นเอาไว้ให้ด้านล่างเนาะ
อยากสั่งเลยอะสั่งบล็อกโคลี่มาทานดีไหม
เคยได้ยินมานะว่าผักที่ปลูกอยู่แถวริมแม่น้ำโขงแบบนี้
มันจะหวานกรอบมากกว่าพื้นที่

มันก็ให้ผลผลิตที่แบบอวบอิ่มเติบโตสวยงาม
นี่เลยนะถูกใจแน่นอนคนรักสุขภาพ